เรื่องที่พูดถึงในโลกโซเทียลกันเยอะเลย
ไอ้หลงสุนัขที่รอเจ้าของ
แล้วก็อยู่ที่บริเวณถนนสุขุมวิทย์กิโลเมตรที่สามสิบ
ใกล้กับบ้านหนองขอนอำเภอเมืองจันทบุรี

ใครจะพาไปไหนก็ไม่เอาเลย
คนก็ไปโพสต์ในโลกโซเทียลว่าสงสารในหลง

แต่ปรากฏว่ากลายเป็นงานเข้าไอ้หลงนะ

แชร์กันไปเยอะเลยจนไอ้หลงเนี่ยวิ่งหนีเข้าสวนไปเลยอะ

มีหลายรายนะ ที่คิดว่าโหลงนี้เป็นของฉัน อืม

เพราะว่าลักษณะท่าทางหุ่นรูปร่างหน้าตาของหลงมันคล้ายมาก

นางนงลักษ์แก้วมากชาวสิงห์บุรีบอกว่า

แล้วก็มีสุนัขของเขาชื่อเจ้าลักกี้
หายไปเหมือนกับลักพาตัวไปอะค่ะ

แล้วก็เห็นหน้าไอ้หลงเนี่ยเห็นในโลกโซเทียลนะคะ
ต้องใช่แน่เลยต้องเป็นเจ้าลักกี้ของฉัน
เมื่อวานนี้นางเฉเอมฟรีเบย์อายุห้าสิบเก้าปี
แม่ของนางนงลักษณ์พร้อมญาติก็ไปหาไอ้หลงค่ะ
ก็เดินไปเลยจ้าตะโกนเรียกลักกี้ ลักกี้

นางกระดิกหูนะจ๊ะกระดิกหูหันมามอง
แต่สื่อเยอะชาวบ้านก็มาดูเยอะ
หลังจากนั้นไอ้เจ้าหลงเนี่ยก็เดินหายออกไป

ตัวเธอก็ไปลองลูบหัวพยายามจะอุ้มไอ้หลง
หลงก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่วิ่งหนีเลยนะคะ

จำตรงไหนเขาได้คะ จำตรง
จำได้หมดเลยอาจารย์จำได้หมดเลยนะ
เนื้อตัวเขาก็จำได้หมดเลยหน้าตาจำได้หมดเลยจ้ะ

ก็ภาวนาทุกคืนนั่งสวดมนต์ทุกคืน
ขอให้มีคนอุปถัมภ์เขา
ขอให้ไปเจอแล้วมีคนส่งข่าวกลับมาจ้ะ
สวดมนต์ทุกคืนให้เจอเขาเร็ว
ให้คนอุปถัมภ์เขาให้แบบว่าช่วยเหลือเขา

สรุปเรียกลักกี้ไม่หัน
ไปลูบไม่ยอมไปอุ้มก็ไม่ยอม

นายวิโรจน์จูห้องอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะมากับแฟนเลยขับรถมาจากเขตร่มเกล้ากรุงเทพไปจันทบุรีเลยนะคะ
แล้วก็ถือรูปถ่ายของสุนัขที่บอกว่าไอ้หลงเนี่ยเป็นสุนัขของเขาแน่เลย
มีรูปถ่ายด้วยนะบอกว่าชื่อเดิมเนี่ยชื่อพอลล่า

ก็ตะโกนเหมือนกันพอลล่าพอลล่า

แต่หลงบอกว่า หลงตกใจจ้ะ พอลล่ามาไหม
หลงตกใจไม่ยอมเข้าใกล้แล้วก็วิ่งหนีไปตามไหลทาง
แล้วก็หายเข้าไปในสวนผลไม้ข้างทาง
โถ ยังไม่หมดรายที่สามมา
ผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบห้า ปีบอกว่าฉันนี่แหละเจ้าของไอ้หลง
หลงจริงแล้วชื่อว่าเจ้ากล้วย
แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเหมือนกัน
เรียกว่ากล้วยกล้วยกล้วยก็ไม่มาจ้ะ

ในรัฐนามกรประสุทธิ์อำเภอเมืองจันทบุรี
ก็เลยบอกว่าตอนนี้มีคนแสดงตัวสามคนแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ
แต่มันก็ยากกับการทำงานของทางประสุทธิ์
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหลงตื่นตกใจไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะคะ
ก็เลยเตรียมนำตัวเจ้าหลงเนี่ยกลับไปดูแลที่สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดจันทบุรี
เพราะกลัวว่าไอ้หลงจะถูกรถชน
นั่นน่ะสิเพราะว่าอยู่ไหลทางอันตรายขับรถเร็วด้วยต่างจังหวัด
พอมันตื่นตกใจมันวิ่งไปหลายทางมันวิ่งเข้าไปในสวนเนี่ยคือมันอันตราย
แล้วก็จะต้องนำไปตรวจอาการทั่วไปด้วยนะคะ
ไปฉีดวัคซีนป้องกันเห็บป้องกันหมัดโรคพิษสุนัขบ้า
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูที่สกลนครกันหน่อย

มีพลเมืองดีไปเจอสุนัขพันทางอีกตัวหนึ่ง
นอนตากแดดตากฝนข้างถนนเลียบรันเวย์ท่ากาศยานสกลนคร
นอนแบบนี้มาสี่วันแล้ว
คาดว่าน่าจะพลัดหลงกับเจ้าของ
แล้วก็คล้ายกับมีอาการป่วยด้วยนะคะ
แล้วก็เจ้าตัวนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะดุร้ายนะ

พอเอามือไปลูบหัวเนี่ยไม่ตื่นตกใจอะไรเลย
ปล่อยให้ลูบแต่ว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกับหิวมาก
อ่อนแรงน่าจะป่วยแล้วก็ตัวสั่นตลอดเวลาค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยพลเมืองดีคนนี้ก็เลยบอกว่า

สุนัขตัวนี้ก็ไม่ยอมกินกลัวว่าจะป่วย

บอกน่าสงสารก็คิดเหมือนกันนะ

เพราะว่ากลัวว่าเจ้าของอาจจะตามหาอยู่ก็ได้

ออกไหมคะก็เลยถ้าใครเอาไปทิ้งไว้

ช่วยหน่อยเถอะไปรับเขามาเถอะ
ตอนนี้เนี่ยพลเมืองดีเขาประกาศใน เฟซบุ๊กแล้ว

อยากจะให้พลังโซเทียลหรือว่าสื่ออย่างเราเนี่ย
ช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยนะคะ